สัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมไปพบกับนักร้องหนุ่มเจ้าของเพลง

แต่เชื่อว่าคอเพลงที่เคยติดตามผลงานของ

กลับมาพร้อมกับการร้องเพลงประกอบให้กับ
ละครเรื่องไผ่แดงที่ออกอากาศทางช่องไทยรัฐทีวีของเรา
เป็นยังไงมายังไงไปพูดคุยพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้สบายดีหรือเปล่าของเรานะคะ
พามาตามหาเจ้าของเสียงเพราะนะคะ
เพลงประกอบละครน้ำดีไผ่แดง
ทางไทยรัฐทีวีของเราได้ข่าวว่าอยู่แถวนี้แหละค่ะ
เอ๊ะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อู๋ธนทรนะคะ
โอ้โหหล่อเหมือนเดิมนะคะ อ่า ขอบคุณครับ

น้ำแยกสายไผ่แยกกอ่ใช
ครับผมทางไทยรัฐทีวี
ประกอบละครเรื่องไผ่แดง ใช่นะคะ
ซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตมาที่โรงเรียนพูดคุยทั้งชีวิตของพี่อู๋ที่ผ่านมา

ได้หมดเลยแล้วแต่แจ็คเลยนะครับ

นี่หัวใจกระดาษ

ตอนนี้เป็นน้ำแยกสายไผ่แยกกอ
แล้วก็อย่าเลยฉันยังเจ็บครับผม

กลับไปรบกวนถามแบบยุคนั้นค่ะ
มันเป็นความตอบรับของของของทุกคน

ที่ให้โอกาสเรา ได้มาอยู่ตรงนี้ครับ

ข่าวเงียบหายช่วงหนึ่ง

หลังไหมคะหรือว่า ช่วงหนึ่งเป็นอยู่เบื้องหลังแล้วก็ช่วงหนึ่งเบื่อด้วยมั้งครับ
แต่สุดท้ายก็ทนไม่ไหวก็ก็กลับมาร้องเพลงเหมือนเดิม
แต่ว่าที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของพี่อู๋

เพิ่งเข้ามาทำได้ประมาณ ปีหนึ่งละ
ได้รับความตอบรับจากผู้ปกครองดีนะครับ

ล่าสุดเลยนะคะพี่อู๋ก็มาร้องเพลงประกอบละครไผ่แดง

มันเป็นวรรณกรรมคลาสสิกนะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติของคน

อยู่ใน ในสังคมการเมือง
ผมว่ามันอยู่ในทุกสายอาชีพ
มันมีการ แบ่งพรรคแบ่งพวกอยู่แล้ว

ก็โตมาจากละครเวทีด้วยอยู่แล้วนะครับค่ะ
เมื่อก่อนเคยเล่นกับพี่ๆที่แดส

ก็จะมีซิงเกิลอีกซิงเกิลหนึ่งครับ
ทางพี่ใหญ่โปรเจกต์เรื่องใหญ่
เพลงเรื่องใหญ่ความรักก็เช่นกันครับ
ก็จะเป็นเป็นอัลบั้มรวมนะครับ

ชื่อเพลงว่าอย่าเลยฉันยังเจ็บ

ไหนโอ้โห ใช่แล้วก็มีเสื้อต่างๆนานานะคะเผื่อพี่หนูหนูน้อง
โอ้ยได้ครับนี่ครับมีจริงนะครับไม่ได้เป็น mock up นะ

ฝากไว้ให้ด้วยสบายดีหรือเปล่าต้องขอบคุณ

บ

เรายังมีทีม support เราอีกตั้งหลายคน
เราต้อง อย่าลืมพวกทีมพวกนี้ด้วยนะครับ สบายดีหรือเปล่า